ตำรวจสพวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับเร่งติดตามหนุ่มโรงงานหื่น
ไปก่อเหตุใช้เชือกรัดคอหญิงสาวชาวพม่า
แล้วก็ลากเหยื่อไปข่มขืนแต่เหยื่อยังมีสตินะฮะแกล้งตาย
ก่อนอาศัยจังหวะที่คนร้ายตกออกตกใจเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีให้นายจ้างช่วย
รอดพ้นจากเงื้อมือของผู้ชายคนนี้และการข่มขืนนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหม

ใช่นี่ถูกลากจริงนะคุณนะ

เป็นเหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวพม่าซึ่งเป็นแม่บ้าน
โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยา
ถูกหนุ่มคนงานชาวไทยในโรงงานเดียวกัน
ก่อเหตุครับใช้เชือกรัดของเธอ
ก่อนจะลากตัวเธอไปยังห้องน้ำหลังโรงงาน
ซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าผู้ก่อเหตุ
พยายามจะลากเหยื่อไปยังจุดลับตาคน
กระทั่งเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะครับ
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายได้วิ่งหลบหนีออกมาจากโรงงาน
เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากนายจ้างได้
ในสภาพเสื้อผ้าโชคเลือดเหมือนกันคุณ
คือที่เห็นสีแดงไม่ใช่ลายเสื้อเขานะคะเลือด
ส่วนคนร้ายอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม
จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้นะครับ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงผู้ก่อเหตุก็คือ
อายุสามสิบสองปีเป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ก็เป็นเพื่อนคนงานในโรงงานส่วนผู้ที่ถูกทำร้าย
ชื่อนางสาวลูลูเป็นแม่บ้านชาวกะเหลี่ยงสัญชาติพม่าของโรงงานแห่งนี้
คนงานที่นี่เขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมง
เช้าเลยนะเช้าตรู่เลยของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนายกอล์ฟอาศัยช่วงที่
ยังไม่มีคนมาดักรอนางสาวลูลูภายในโรงงานซึ่งอยู่ด้านในนะครับ
โดยหลอกนางสาวลูลูว่าแฟนของนายกอล์ฟเนี่ยแฟนของเราเนี่ยเรียกให้ลูลูไปคุยด้วย
แต่ทีนี้ลูลูบอกว่าไม่ไปยังไปไม่ได้นะฮะแล้วก็พยายามเดินหนีนายกอล์ฟ
เท่านั้นแหละคุณ นายกอล์ฟนะใช้เชือกที่เตรียมมารัดคอนางสาวลูลูทันที
ก่อนที่จะลากตัวเธออย่างแรงไปยังพงหญ้าหลังห้องน้ำของโรงงาน จากนั้นนายกอล์ฟ
ใช้แรงกำลังของผู้ชายในการใช้เชือกมัดมือมัดเท้านางสาวรูรู
ใช้กางเกงในของเหยื่ออุดปากไม่ให้ร้องคือถอดกางเกงออกมาถอดกางเกงในเหยื่อออกมา
อุดปากไม่ให้ร้อง ขอโทษทีเหตุนี้นะคุณ นายก๊อฟข่มขืนนางสาวลูลูสำเร็จ
แต่ที่ลูลูรอดออกมาได้คือรอดจากความตายเพราะไม่รู้ว่าหลังจากข่มขืนจะโดนอะไรต่อนะครับ
จากนั้นนายกอล์ฟเห็นว่านางสาวลูลูแน่นิ่งไปนายกอล์ฟเองก็ตกใจรีบหาฟืน
เพื่อจะเผานางสาวลูลูเลยนะ อันนี้คนที่โรงงานเล่าให้ฟังนะ โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรคะเนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังซึ่งขณะนั้นนางสาวลูลูก็แกล้งตายครับ
จึงได้อาศัยจังหวะที่นายกอล์ฟเผลอนางสาวลูลูก็รีบวิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ออกมาจากโรงงานตะโกนให้นายจ้างช่วยเหลือและนายจ้างก็มาเจอพอดีก็ส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายกอล์ฟเนี่ยหลังเกิดเหตุอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปนะครับ ร้ายก็ทำงานอยู่ข้างในนั่นแหละเป็นพนักงาน ก็เคยทำงานด้วยกันมาก่อนแต่ก็ตอนนี้ทำงานด้วยกันก่อนก็ดีนะ เราเราก็ไม่รู้
นี่แหละครับขณะที่ญาติของนางสาวลูลูบอกว่าอาการของนางสาวลูลูขณะนี้ปลอดภัยดีแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนที่ถูกนายกอล์ฟข่มขืนก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนเสร็จนายกอล์ฟเอาเชือกมัดคอกะจะให้ตาย
แล้วก็นางสาวลูลูเลยแกล้งตายนี่แหละครับ
นายกอล์ฟก็ตกออกตกใจกะจะเอาอะไรมาเผาลูลู
แต่ลูลูก็ใช้จังหวะหลบหนีมาได้นะครับ
โอ้โหเส้นเลือดฝอยตาแตกเลยนะฮะ
คือขนาดให้ดูแค่ตาก็น่ากลัวแล้วอะค่ะ
ใช่ครับสภาพจิตใจไม่ต้องพูดถึงเลย
เธอจิตใจย่ำแย่มากแล้วนะครับ
ตอนนี้แล้วก็มีอาการหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนคนนี้ก็คือผู้ก่อเหตุ

ซึ่งความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์สวัสดิถาวร
ภูมิกับการสพวังน้อยชี้แจงนะครับว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
หลังเกิดเหตุได้ออกหมายจับคนร้ายคือนายกอล์ฟไปแล้ว
ข้อหาพยายามฆ่าข่มขืนกระทำชำราวและกักขังหน่วงเหนียว
ซึ่งตอนนี้มีพยาหลักฐานและก็ทราบที่อยู่ของผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ว่าอีกไม่นานจะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะครับ

เพราะว่าผ่านมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วนะครับ